วันนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ซึ่งอาจารย์ทั้งสามคนที่เสียชีวิตสังกัดอยู่
วันนี้อธิการบดีออกมาแถลงยืนยันนะคะว่า
สาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เกิดมาจาก
เรื่องของการร้องเรียนเรื่องวุฒิการศึกษา
แต่ยอมรับว่าผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้เสียชีวิต
เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อนค่ะ
นายพงศ์หรดาลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
แถลงประเด็นนายวัญชัยดันัยตโมนุษย์
ก่อเหตุยิงนายพิชัยชัยสงคราม
และนายนัทพลชุมวรถายีเสียชีวิตว่า

ส่วนสาเหตุความขัดแย้งนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด

เคยเรียกทั้งนายวัญชัยนายพิชัยเข้ามาพูดคุยเพื่อยุติปัญหา
จากกรณีที่นายวัญชัยได้ร้องเรียนนายพิชัย

ไม่ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการ

แต่ว่าภายหลังนะคะนายพิชัยได้นำเอกสารวุฒิการศึกษา
จบปริญญาเอกจากประเทศฟิลิปปินส์

แล้วก็ยืนยันว่าได้รับการรับรองจากสกอ.
จากการตรวจสอบของมหาวิทยาลัยไปที่สกอแล้วพบว่า
วุฒิการศึกษาดังกล่าวได้รับการรับรองแล้ว
และจากนั้นก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับทั้งคู่อีก
จนกระทั่งเกิดเหตุล่าสุด
และไม่ทราบว่ามีความขัดแย้งเรื่องอื่นกันอีกหรือไม่

ได้ตอบมาว่าท่านพิชัยเนี่ย เทียบได้นะครับสามารถสอนได้
นะครับสกอได้ตอบมาตั้งแต่สมัยท่านธิการท่านที่แล้ว
เรื่องร้องเรียนนี่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะ
เพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมานี่ผมยัง ผมยังไม่เห็นหนังสือที่เป็นทางการ
แต่เขาพูดคุยกันต่อต่อหน้ากันว่าไม่จบมั่งอะไรบ้างเนี่ย
จริงแล้วคำแถลงของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร

สามารถติดตามฉบับเต็มได้ผ่านแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ